อันนี้ก็เป็นข่าวดีแล้วสำหรับนักร้องคนนี้ที่กลับมา
เขาเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตสามแยกปากหวาน
ชาติมากัดแต่คราวนี้เราไม่ได้พูดถึงคอนเสิร์ตค่ะ
พูดถึงเรื่องละครพี่ว่านธนกฤษนั่นเอง
กลับมาแล้วนะคะกลับมาเล่นละครหลังจากที่หายหน้าหายตาไปตั้งหนึ่งปีค่ะ
หายจากหน้าจอละครไปหนึ่งปีเต็มนะคะสำหรับนักร้องหนุ่มเสียงดีว่านธนกฤษค่ะ
ที่ทุ่มเทเวลาให้กับผลงานเพลงเยอะเลยทีเดียวล่าสุดเจ้าตัวเจียดเวลามารับงานแสดงละครให้แฟนๆได้ชมกันแล้วด้วยนะคะ
แถมการกลับมารับงานแสดงครั้งนี้นอกจากจะได้ร่วมงานกับพระเอกสุดยอดความหล่อตลอดกาลพี่ติ๊กเจษฎาพ
อันนี้ขวัญใจเฟื่องเลยพี่ ติ๊ก ช่องแต่สองสี่เก้าเก้าประทับใจมากอะของ ฉันเหมือนกัน
ส่วนตัวอีกแล้วเขาบอกว่าเป็นพระเอกหน้าเด็กตลอดการนะพี่ติ๊กเจษฎาพรเนี่ย
และอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนจับตามองก็คือการได้มาโคจรร่วมงานกับนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกานั่นเอง
ช่องไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้นะมาประเดิมงานละครต่างช่องนั่นเองเป็นครั้งแรกค่ะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะหนุ่มว่านบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสดีเลยที่จะได้ร่วมงานกับนางเอกมากฝีมือนั่นเองนะคะ ก็ดีใจมากๆนั่นเองที่ได้ร่วมงานกับใหม่ค่ะ เว้นไปหนึ่งปีครับ ปีที่แล้วเนี่ยงดรับละครไปครับ
แล้วก็พอเปิดมาปีใหม่เนี่ยก็เลยเริ่มรับตั้งแต่เดือนมกราเลยครับผมวันก่อนเข้าไป fitting มาแล้วครับแล้วก็ได้เจอทีมงานทีมพี่ดาวอะไรเงี้ยก็ก็ค่อนข้างน่ารักครับน่าจะเป็นไปได้ด้วยดีครับ อ๋อครับ ก็ เออน่าน่าตื่นเต้นดีครับคือผมเองก็ได้ได้แต่ติดตามผลงานของของทางคุณใหม่เขามา
ต้องดูหนังดูอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่านี่จะได้มาทำงานด้วยกันก็น่าสนุกดีครับ
คือผมยังไงก็ได้แหละก็คือได้ร่วมงานกับคนเก่งก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมด้วยนะครับใช่ครับ
นอกจากนี้นะคะนักร้องหนุ่มเสียงดียังได้มาอัปเดตสถานะหัวใจกันด้วย
หลังจากยอมรับว่ากำลังแบบคุยคุยกันอยู่กับนักร้องสาวฟางธนันทรหรือว่าฟางเฟย์ฟางแก้วนะคะ ค่ะ
บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีการเลื่อนสถานะ ก็ขอใช้เวลาศึกษากันไปก่อน เพราะไม่อยากรีบร้อน
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงสถานะเลื่อนขั้นเป็นคนรู้ใจ
ขยับมาจากพี่น้องเมื่อไหร่เนี่ยจะบอกให้ทราบกันนะจ๊ะ

เพราะว่าน้องเขายังมีต้องถ่ายละครอยู่เรื่องหนึ่ง

คือถ้ามันขยับเนี่ยผมจะบอกเลย
แต่อันนี้เราไม่ควรบุ่มบะมาก
เพราะเดี๋ยวมันจะลั่นอะไรไปแล้วมันไม่ดี

ความสัมพันธ์ดำเนินไปแบบเงียบ